คุณผู้ชมครับวันนี้วันที่สามพฤษภาคมแล้ว
แม้ว่าจะผ่านวันแรงงานแห่งชาติมาสองวันก็ตามนะครับ
แต่ว่าเรื่องของแรงงานเราสามารถที่จะพูดคุยและนำเสนอได้ตลอด
เพราะว่าโดยเฉพาะแรงงานต่างด้าวสามสัญชาตินะครับ
ลาวพม่าและกัมพูชานี้ถือว่าเป็นแรงงานที่สำคัญ
เรื่องของระบบการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าวนั้นเป็นอย่างไร
วันนี้จะพูดคุยนะครับกับท่านอธิบดีกรมการจัดหางานของกระทรวงแรงงาน
ท่านอธิบดีอารักษ์พรมมณีอยู่ตรงนี้แล้วสวัสดีครับท่านอธิบดีครับ

พี่น้องชาวแรงงานทั้งแรงงานไทยแรงงานต่างด้าว
รอฟังเรื่องของการบริหารจัดการอยู่ท่านอธิบดีครับ
การขออนุญาตทำงานแรงงานต่างด้าวในช่วงระยะเวลานี้
กระทรวงแรงงานกรมการจัดหางานเนี่ยมีนโยบายอย่างไรมีวิธีการอย่างไรบ้างฮะ ครับ
ในเรื่องของแรงงานต่างด้าวที่ กำหนดเอาไว้สามสัญชาตินะครับ ครับ
มติครม.วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ก็มีการรองรับไว้แล้วนะครับ
ว่าให้แรงงานต่างด้าวเดิมนะครับที่เคยจดทะเบียนเอาไว้แล้ว
และหมดอายุการทำงานไปวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ให้เข้ามารายงานตัวและออกใบอนุญาตทำงานใหม่
โดยมีการผ่อนปลนว่าให้พำนักได้อยู่ สอง ปีและ ทำงานนะครับ ครับ
ดังนั้นก็ถือว่าเป็นคนกลุ่มเดิม เพียงแต่ว่าการกระบวนการ
ในการที่จะมีเอกสารต้นทางนั้นทางประเทศต้นทางนั้นอาจจะยังไม่สามารถทำได้แล้วเสร็จ
เพื่อประโยชน์ในเรื่องของการจัดการแรงงานในเรื่องของการผลิต
ในเรื่องของนายจ้างต่างๆ นะครับก็มีการผ่อนปลนให้สองปี นะครับครับอือฮึ
ในการที่จะพำนักและอนุญาตทำงานให้อยู่ต่อ
ดังนั้นในกลุ่มที่จะเข้ามาเนี่ยก็จะมีด้วยกันสองกลุ่ม
แล้วกันคือกลุ่มถือบัตรสีชมพูเดิมนะครับ

บัตรสีชมพูเดิมที่มีอยู่ตรงนี้นะครับ ครับ
กับคนที่ได้รับอนุญาตทำงานโดยมีเอกสารต้นทางไว้
อาจจะกำลังหมดอายุหรือหมดอายุนะครับ

ก็สามารถที่จะเข้ามาดำเนินการในการที่จะขอบัตรชมพู
ตรงนี้เพื่อทำงานต่อได้อีกสองปี

หนังสือเดินทางต่างๆที่หมดอายุแล้วประเทศต้นทางไม่ออกให้เนี่ย ครับ
จะทำงานจนกระทั่งสิ้นสุดที่วีซ่ากำหนดและกลับ
หรือว่าจะมาขอบัตรชมพูอันนี้นะครับชื่อใหม่นะครับ
ก็ตอนนี้เท่ากับอยู่ในช่วงของการดำเนินงาน
ครับในช่วง ดำเนินงานก็คือเปิดตั้งแต่ในเรื่องของเมษายนนะครับครับ ครับ
ที่ผ่านมานี้จนกระทั่งถึง ยี่สิบเก้า กรกฎาคม
ที่จะถึงนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน นะครับ เออ
ท่านช่วยบอกหน่อยความสำคัญในการที่จะต้องมา
ขออนุญาตในการที่ต้องมาต่อใบอนุญาตแบบนี้
ความสำคัญที่เกิดขึ้นทั้งนายจ้างและต่อลูกจ้างเนี่ยคืออะไรบ้างท่าน
ผิดกฎหมาย ความสำคัญคือในจ้างถ้าไม่มาดำเนินการ นะครับอ่าฮะครับ
ภายในหนึ่งร้อยยี่สิบวันหลังจากนั้นมาเนี่ยผิดกฎหมายปรับ หนักครับครับ
เราจะมีโทษสถานหนักแล้วนะครับคือปรับเต็ม หนึ่งแสน บาทต่อครับ
แรงงานต่างด้าวหนึ่งคน นะครับ ที่ไม่มีใบอนุญาตทำงาน โอ้โ ฮ ครับ
ถ้า ท่านดูแลหลายคน นะครับ ก็คูณไปครับสิบคนก็สิบแสนเท่าไหร่ครับ
ล้านหนึ่งแล้ว ล้านหนึ่งครับ ดังนั้นนี่
ก็อยากที่จะให้ทางนายจ้างได้เห็นความ สำคัญนะครับ ครับ อือฮึ
เพราะว่าหนึ่งเป็นความมั่นคงได้ส่วนหนึ่ง
เพราะเราจะได้เก็บประวัติข้อมูลต่างของบุคคลต่างเหล่านี้ไว้

และที่สำคัญนะครับประการสำคัญที่สุดก็คือ
แรงงานต่างๆนี้สามารถเข้าถึงการคุ้มครอง

สำคัญมากครับ เพราะว่าถ้าหากว่าเขาเข้าถึงการคุ้มครองสิทธิประโยชน์ต่าง
รับการคุ้มครองตาม กฎหมายแรงงานเลยครับ
และเป็นไปตามมาตรฐานที่สากลยอมรับ

เรามีการปรับสถานะคือตรงนี้ นะครับครับ

กำกับควบคุมดูแลและเข้าถึงสิทธิประโยชน์

ว่าจะเป็นเรื่องการประกันสังคมการจ่ายค่าจ้าง

ดังนั้นเนี่ยการเข้าถึงกฎหมาย

ถือว่าเป็นหลักประกันที่ดีระหว่างนายจ้าง

นายจ้างก็ถือว่าทำถูกกฎหมาย
ลูกจ้างแรงงานต่างด้าวเองก็ได้สิทธิประโยชน์ที่ท่านควรจะได้รับ
นะฮะและกรมการจัดหางานก็พยายามทำทุกอย่าง
เพื่อเป็นการบริหารจัดการให้เป็นระเบียบเรียบร้อย
แล้วตอนนี้ต้องทำขั้นตอนอย่างไร
ท่านเนี่ยถือบัตรชมพูหรือ มีเอกสาร ต้นทาง นะครับ จากนั้นมาไปตรวจสุขภาพ ที่โรงพยาบาลที่ประกาศสาธารณสุขเขากำหนดเอาไว้ มีบัตร ชมพูไหม ครับครับ ครับ
สามารถที่จะติดตามข่าวสารตรงนี้ต่างๆได้
เชื่อว่านายจ้างทุกคนรู้ นะครับ ครับ

นะครับ สีฟ้านี่ก็เป็นในเรื่องของลาว นะครับ อ๋อด้านหลัง ครับ
สีน้ำตาลนี่จะเป็นกัมพูชา
สีเขียวนี่เป็นเมียนมานะครับเป็นประเทศเพื่อนบ้านของเรา

บาทสีชมพูเป็นประวัติบุคคลซึ่งไม่มีสัญชาติไทย
สามารถ ที่จะพกพานะครับและสามารถที่ตรวจสอบได้ว่าคนนี้สามารถปรับสถานะแล้ว มครับ ครับ
เดี๋ยวนี้กรมการจัดหางานอำนวยความสะดวกหลายด้าน
เรื่องของทั้งเว็บไซต์ นะฮะท่าน ครับ ครับ สามารถติดตามได้นะครับ หากยังวันนี้ฟังและไม่จุใจ
หกเก้า สี่ โทรไป ถา มนะฮะต่างด้าวก็โทรได้เพราะมีภาษาพม่าลาวกัมพูชาบริการ ครับ อ่า โ ทรเลยหนึ่งหกเก้าสี่ย้ำฮะ

อีกอันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนี้สมัยใหม่เขาบอกThailand สี่จุดศูนย์ ครับ
ไปดาวน์โหลดไปสอบถามไปอะไรโต้ตอบกันในนั้นได้ครับ
เดี๋ยวนี้ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ต้องงานวิจัยงานเทคโนโลยีต้องมา
ถูกต้องครับกระทรวงแรงงานเราก็ไปเหมือนกันครับ ดังนั้น
ทำได้เหมือนกันอย่างนี้ครับนี่ระดับต้นนะครับ
ถ้าจะสี่ศูนย์ลงลึกๆเดี๋ยวมาคุยกันข้างหน้า
โอ้โหเดี๋ยวจะเชิญท่านอธิบดีกันอีกครั้งนะครับ
แต่ว่าตรงนี้ยังเหลือเวลาอยู่ให้อยากให้ท่านย้ำหน่อยฮะ
นายจ้างเองลูกจ้างเองถ้ามีข้อสงสัย
ติดต่อกรมการจัดหางานแล้วก็ย้ำถึงกรณีนี้
กำหนดการกำหนดเวลาเอาย้ำกันอีกสักครั้ง

ขณะนี้มาขึ้น หนึ่งแสนแปดหมื่น เกือบ หนึ่งแสนเก้าหมื่น ครับ
สิ้นสุดกรกฎาคมครับ อย่านอนใจครับ
เพราะว่าค่าปรับรอท่านอยู่นะฮะ อืม
ดังนั้นรีบมาแต่ต้นๆไปตรวจสุขภาพ ครับ
ถ้าล่าช้าไปเล็กน้อยเราอาจจะมีการปรับกระบวนการ
ดังนั้นในขณะนี้ขอให้ไปเร่งดำเนินการนะครับ

มี หนึ่งหกเก้าสี่ มีเว็บไซต์ต่างๆ นานานะครับ
ท่านสามารถที่จะสอบถามรายละเอียดต่างๆได้
หากยังไม่มั่นใจนะครับ ก็ไปด้วยตนเอง นะครับ ครับ

เพื่อทำให้ทางนายจ้างและก็ทางลูกจ้างนะครับ
ที่เป็นต่างด้าวสามารถ ที่จะเข้าถึงความคุ้มครองทางกฎหมายครับ
และให้เป็นไปตามมาตรฐานสากลที่เขายอมรับกันทั่วโลกนี้ครับ

อธิบดีบอกว่าเตือนไว้หน่อยอย่าไปในช่วงวันท้าย

เพราะว่าถ้าไปวันท้ายๆ แล้วเนี่ยจะแออัดคับคั่ง ครับ
เพราะว่าแหมคนไทยเราก็ชอบนะ
ในวันท้ายๆ อย่าไปชะล่าใจครับ
เพราะว่ากฎหมายมีอยู่กฎหมายไม่ได้ชะล่าใจไปอย่างนั้นด้วย
เราจะบังคับใช้กฎหมายอย่างเต็มที่ไปแล้วนะครับ
ในขณะนี้ดังนั้นเนี่ยในเวลาที่เหลืออยู่เนี่ย
ยังมีโอกาสก็ไปเร่งดำเนินการกันให้แล้วเสร็จครับ
นะครับก็เป็นการเรียนย้ำคุณผู้ชมนะฮะ

เพื่อการทำให้ถูกต้องตามกฎหมาย
ลูกจ้างของท่านเองซึ่งเป็นแรงงานต่างด้าวสามสัญชาติ
จะได้มีสิทธิได้รับประโยชน์มากมาย
ตามที่ท่านอธิบดีได้เรียนให้คุณผู้ชมได้ทราบนะครับ
ครั้งหน้าเดี๋ยวไว้คุยกันอีกนะท่านนะ ยินดีครับ

กับงานที่ทางกรมเองได้ดำเนินการอยู่นะครับ

อธิบดีกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานนะครับ
อธิบดีอารักษ์พรมณีที่มาพูดคุยกับเราวันนี้
ขอบคุณนะครับ แล้วก็เรียนชี้แจงให้ประชาชน สวัสดีครับ
นายจ้างลูกจ้างทุกท่านได้เข้าใจด้วย